แล้วก็มาถึงช่วงวินาทีที่สำคัญนะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับว่าครอบครัวของป้าศรีจากจังหวัดกรุงเทพมหานครจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับเฉลยสี่ข้อที่อยู่ในมือผมนี่ครับ

บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่น
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ลุงอ้อเครียดไหมเนี่ย

เราต้องมีกำลังใจฮึกเหิมไว้ก่อนนะลุงเนอะ

พร้อมไหมฮะที่จะฟังเฉลย

เอาแบบชัดถ้อยชัดคำและเสียงดังสักหน่อยได้ไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมจะเฉลยข้อแรกจากเรื่องบ้านของเราครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
โปสเตอร์นี้มีภาพดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอก

น้องชมพู่เลือกตอบตัวเลือกที่สาม หกดอก
ซึ่งเป็นคำตอบที่

บอกว่าชมพู่เก่งแต่ชมพู่ตอบว่า

จริงค่ะหนูไม่ได้สังเกตดอกไม้เลย
ส่วนมากสังเกตแต่เด็กแล้วก็รถด้านล่าง

ครอบครัวของป้าศรีตอบถูกนะครับ

ท
ข้อที่สองที่ผมจะเลือกเฉลย

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

และโจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ห่อขนมเทียนจำนวนเก้าลูกภายในเวลาสองนาทีครับ

คิดว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ

ถ้าได้ข้อนี้นะครับ หนึ่งหมื่นบาท
ได้ได้ได้ได้ได้ได้

ใช้เวลาไปแล้วที่ระฆังดังแง่งขึ้นมาทันทีเลยคือเวลา หนึ่งนาทีห้าสิบสี่วินาทีครับ นะครับ

ถือว่าครอบครัวป้าศรีทำไปได้สองข้อแล้วนะครับ

ไหมฮะที่จะฟังเฉลยข้อต่อไป
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับคุณผู้ชม
จากเรื่องความรู้ระดับปฐมต้นครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
หน้าปกหนังสือภาษาพาธีชั้นประถมศึกษาปีที่สอง

น้องขนมเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งสีน้ำเงิน

ของเด็กผู้ชายคนนั้นคือสีแดงครับ

เรื่องสุดท้ายที่ผมจะเฉลยครับคุณผู้ชม
จากเรื่องสุเทพวงกำแหงครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
สุเทพวงกำแหง เกิดที่อำเภอใด

อ้อเลือกตอบตัวเลือกที่สาม
อำเภอพิมายซึ่งเป็นคำตอบที่

สุเทพวงกำแหงตรวินราวที่๑นะครับ
ตัวเลือกที่ถูกเลยก็คือตัวเลือกที่สอง

เกิดวันที่ สิบสอง พฤษภาคม
ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา

คุณพ่อสุเทพนะครับถือเป็นตำนานของวงการเพลง

อมตะมากมายครับ
มีอยู่ในใจบ้างไหมลุง
ตอนแรกมีไม้สูงเนิน

วันนี้ทำไปได้สองข้อนะครับ
ถือว่าได้มาใช้โอกาสอย่างเต็มที่แล้วครับ

รับเงินทุนไปต่อลมหายใจในวันนี้
จำนวนหนึ่งหมื่นบาท

ที่มารายการวันนี้ ให้โอกาสป้า
ดีใจมากเลยที่ให้โอกาสป้ามาวันนี้ค่ะ

ผมขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของป้านะ

เพราะว่าในวันนี้แล้วป้าจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรก่อน

อย่างน้อยก็ต้องไป ใช้หนี้เขาสักครึ่งหนึ่ง
หรือที่เหลือเราก็เอามาทำทุนอะไรอย่างนี้

นะครับก็มันก็ยังผ่อนหนักเป็นเบาเนอะ

รายการเราก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่มอบให้กับครอบครัวป้าศรีนะ

ช่วยกันเป็นโอกาสและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวป้าศรี
ช่วยแบ่งเบาภาระปัญหาของเขา
ถ้าครอบครัวคุณผู้ชมท่านใดที่พร้อมที่อยากจะยื่นมือมาช่วยนะครับ
ขอขึ้นเลขที่บัญชีของครอบครัวพระศรีไว้ด้านล่างนี้นะคะ
ผมหวังว่าน้ำใจจากคุณผู้ชมที่ดูรายการเกมต่อชีวิตไม่แห้งไปจากจอทีวีแน่นอนครับ
วันนี้ขอให้ครอบครัวของป้ามีแต่สิ่งดีเข้ามาคุณลุงด้วยนะ
และขอให้คุณพ่อและก็น้องชายแข็งแรงนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต
พบกับผมและโจทย์คำถามสี่ข้อได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับในเกมต่อชีวิต

ภาษาพาทีหนูเรียนไปได้กี่บทแล้ว สิบสองบทแล้วค่ะ
ครูเก่าอีกคนเหรอลูก เคยเรียนกับคุณครูที่ชื่อว่าเก่าเนี่ยมาก่อน
ครูเอี่ยง ใช่ไหมลูก ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้หนูเรียนถึง